ล่าสุดบ่นไปบ่นมาน้องไม่พอใจเอามีดไปแทงพี่ ตายคาบ้าน โอ้โห
บ่นนักใช่ไหมแทงเลย โอ้โหเป็นพี่เป็นน้องแท้ๆกันนะครับ ศึกสายเลือดเลยนะคะ
รับแจ้งเหตุมีคนถูกแทงตายครับที่บ้านในพื้นที่อำเภอโคกสำโรง
ก็ไปเจอร่างของในทองอายุหกสิบแปดปีนะฮะ

ก็เลือดไหลออกมาแล้วก็เสียชีวิตทันที
นะครับคนที่ก่อเหตุนะฮะชาวบ้านกับญาติ
โอ๊ยนั่นน้องเขานั่นแหละไม่ใช่ใครหรอกน้องชายคนตายน่ะชื่อนายสมชาย
น้องแท้เลยนะหลังก่อเหตุอยู่ไหนเอาไปซ่อนตัวอยู่ในบ้านติดกัน
ก็คือบ้านญาติแต่คนที่เสียใจคือใครอะ
พ่อแม่เออนี่ น้องฆ่าพี่นะฮะตำรวจก็ไปเกลี้ยกล่อม
สมชายมอบตัวซะเถอะตำรวจมาแล้วเนี่ยไปฆ่าพี่ทำไม
ก็ไปเจอมีของกลางมีมีดพับยาวสักประมาณสี่นิ้วที่เขาใช้แทงพี่เขาตาย
สมชายยอมรับผมเมาผมเมา
ก็พี่ชอบเดินมาบ่นมาด่าผมหลายเรื่องเลย
หยาบคายแล้วก็ท้าทายตลอดเลย
ผมเมาผมก็เลยแบบบันดาลโทษะก็เลยแทงพี่ไปสองที
แล้วแทงอกซ้ายอะชมพู่โอ้โห จุดสำคัญเลยนะคะ
ไปดูนาทีตอนจับน้องชายคนนี้ฮะ

แต่ว่า ผมก็

แม่ดูทรงแล้วก็ตัวเองก็เมาสักขนาดนี้นะ

เขาบ่นยังไงล่ะนะฮะพยานบอกกับตำรวจโอ๊ยพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันประจำ
คุณตำรวจคนแถวนี้เขารู้จักกันดีแต่ก็ไม่ได้คิดว่าหนักถึงขั้นก็จะมาแทงกันตายแบบนี้
เบื้องต้นตัวน้องชายก็ต้องถูกดำเนินคดีข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนานะครับ
ส่วนร่างของพี่ชายก็ต้องส่งชนสูตรแล้วก็เดี๋ยวจะให้ญาตินำกลับไปประกอบพิธีต่อไป